คุณผู้ชมดูเวลาค่ะแหมตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าจริงก็หิวนะ

จะบอกว่าจะพาไปดูเงาะค่ะ
เงาะนี้กินไม่ได้แต่เงาะนี้นี่ฮือฮามาก

เงาะที่ว่าคือเงาะป่าดูพร้อมกันค่ะ
นี่คุณผู้ ชมเขา ยืนทำอะไรอยู่รู้ไหม โอ้โหนี่

คือเนี่ยอุตส่าห์เอาก้นหม้อดำคุณมาทาตัวนี่ทาทั้งหมด

ซึ่งคือเป็นตัวเอกนั่นแหละ
ใครที่เห็นง้อปากก็จะรู้แหละว่าเป็นตัวเอกจากวรรณคดีไทย
ก็มาชวนชาวบ้านทำบุญที่วัดหลุมข้าวที่โนนสูงนครราชศรีมา

คุณปกติเงาะป่าคือจะวิกผมหยิกใช่ไหม

แล้วนี่ดูสิ สีสันสดใสมาก
อัฟโร สีสดใสสีรุ้งเลยนะฮะใช่ ค่ะ
แล้วเงาะป่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ชื่อว่าเจ๊ภัยชาวบ้านเขาเรียกกันแบบนี้
ชื่อจริงก็คือพี่รำไพแชมเบอร์เลนอายุ สี่สิบแปด ปี
พี่เขาเนี่ยทุ่มสุดตัวมาก
แต่งหน้าแต่งตาทาปงทาปากใส่วงใส่วิกเอาถือไมค์พูดเชิญชวน

แล้วชาวบ้านเนี่ยนอกจากเขามาหยอดตู้เขามาทำบุญแล้วก็ขอถ่ายรูปกับเจ๊ภัยด้วยเลย
ก็เป็นการสร้างสีสันแล้วก็ทำให้บรรยากาศการทำบุญดูคึกคักขึ้น

เจ๊ทำไมเจ๊ต้องแต่งตัวเรียกสีสันขนาดนี้ด้วยล่ะคะ

นี่เจ๊จะบอกให้เวลาที่ชุมชนเขาจัดกิจกรรมอะไรแบบนี้
ปกติเนี่ยเจ๊อยากไปมีส่วนร่วมด้วยอยู่แล้ว
ก็จะแต่งตัวสนุกสนานเฮฮาแบบนี้
แล้วรอบนี้ที่มาในธีมเงาะป่าเนี่ย
รู้ไหมสีดำเนี่ยที่ทาหน้าเจ๊อยู่เนี่ย
เจ๊เอาสีดำจากก้นหม้อมาทาหน้า

เจ๊บอกว่าอยากให้คนมาทำบุญเนี่ย
มีความสุขสนุกสนานแล้วก็ไม่เครียดด้วย

อันนี้ก็เป็นสีสันที่เรามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ